ตายหงายเป็น เชื่อว่าหลายคนรู้จัก แต่อย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของสรรพคุณในเรื่องของประโยชน์เกี่ยวกับโชคลาภและสรรพคุณของทางยาด้วยครับ เคยเล่าอยู่นะ อืม
แล้วที่สำคัญบางคนไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณทางยาด้วยนะ
บอกว่าโอ้ยเหลือขนาดนับคนโบราณเขาเชื่อกันอยู่แล้ว
ปกปักรักษาแล้วก็ป้องกันอันตรายแล้วก็มีโชคมีลาบมา
ตามชื่อของมันแต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของสรรพคุณทางยาผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่เมืองไทย
ในอาเซียนประเทศในย่านอาเซียนเขาก็รู้จักไอ้ต้นนี้เป็นอย่างดี
เขาบอกว่าส่วนใหญ่นะใช้คล้ายกันก็คือนำใบเนี่ย
ใบสดของต้นคว่ำตายหงายเป็นมาบดเพื่อรักษาแผลไฟไหม้
ชนิดที่เรียกว่าไม่ได้ไหม้อะไรมากเป็นแผลไฟไหม้เล็กน้อย
หรือเขาเอามาใช้นะฮะอย่างเช่นของทางฟิลิปปินส์
เขาก็เคยเอามาใช้นะไอ้ใบแบบนี้
เอามาบดนั่นแหละแล้วก็ใช้สำหรับการห้ามเลือด
แล้วก็ช่วยให้แผลมันหายเร็วขึ้น
มาเล่าสู่กันฟังเผื่อใครอยากจะมาปลูกเอาไว้
มันมีประโยชน์ดีขอบคุณภาพนี้ด้วยนะฮะ
อ่าบ้านดิฉันก็มีนะตอนเด็กชอบไปเล่นไปรูดไปเด็ด
ตัวใบที่มันแตกออกมาฉีกขอบใบเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้
ครับ ไม้ประดับสวยงามด้วยนะคะ